ทุกคนอยากจะเริ่มเรื่องที่เรื่องเริ่มที่เรื่องอะไรครับ
ทุกคนดูเกรงๆ
เรื่องอะไรนะ เรื่องลูกเลยค่ะเพราะนานๆเจอหน้ากันทีแพ็คคู่อะไรอย่างเงี้ยผมไม่น่า

คุณแม่ก็สร้างสรรค์เกลี้ยกล่อมตลอด

ฉันฝันเห็นลูกเห็นแบบเห็นเด็กประจำเลยในบ้านครับ

เพราะว่าภาคหลังเนี่ยผมก็ผมก็หลงหลงเด็กมาก

เจอหลานที่เป็นแบบเป็นแบบเป็นหลานสาว

คือชอบเล่นกับเด็กมากผมก็ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน

ก็เป็นหลานแบบกำลังน่ารักเลยแหละ
ส่วนของไบรท์เนี่ยพี่สาวก็มี
กำลังน่ารักเหมือนกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยใช่

พออุ้มปุ๊บแล้วแบบพอเขาซบ

ว่าไบร์ทตัวเล็กอย่างนี้ใช่ไหมคะเอ้ยถ้าเกิดว่าไบร์ทแบบ มีท้องขึ้นมา

คุณแม่ไบร์ทก็ตัวเล็กใช่ไหมคะแล้วก็ตอนที่คุณแม่ท้องไว้
คุณแม่เดินไม่ได้ในในเดือนหลัง

พี่ยุทธพูดทุกวันเลยว่า น้องนะถ้ามานั่งนะ แล้วเดี๋ยวพี่จะทำโต๊ะมา
ให้เอาท้องตั้งไว้บนโต๊ะนั่งอ่านข่าวเดี๋ยวพี่จะทำโต๊ะเว้าเข้าไปอะไรเงี้ย
อเออมันก็เริ่มคิดแล้ว เอ๊ะ เป็นคุณ ลุง พี่ยุทธเป็นคุณลุงพี่ยุทธก็ standby รอแล้วนะคะ แหม แล้วคน
แล้วคนท้องจะต้องตื่นตีสองครึ่งแล้วจะไหวเหรอ
นั่นน่ะสิพี่ยุ้ยก็บอกวันไหนไม่ไหวก็หยุดไปวันไหนไหวก็มา
คือประมาณว่าถ้าท้องก็ยังต้องทำงานกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือต่างฝ่ายต่างก็แบบ support รอรอ support แล้วนะพี่ไบร์ทมันถึงขั้นตอนไหนแล้วครับพี่ไบร์ทพี่โตครับ โอ้ถึงข
ว่าเริ่มเดือนหน้ายังอ๋อ ก็ ผมว่าก็เดี๋ยวคือก็คุยกันบ้างครับก็ก็มีคุยกันเรื่องนี้ตลอดครับ
แก้วเขาพร้อมแล้วนะ เขาเขาพร้อมแล้วเหรอครับ

มันต้องมันต้องลำบากแน่เลยอะไรเงี้ยครับอ่าเราก็
บอกว่าถ้าเกิดคือผมว่าหน้า

ปรึกษาแพทย์ด้วย
ก็มีคนแนะนำเยอะว่า เอ้ยไบร์ทไปฝากไข่ไว้ดีไหม
เพราะว่าทุกวันที่เราแก่ขึ้นไปทุกวัน
ไข่เรามันก็จะแก่ขึ้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าวันไหนเราพร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็จะได้แบบปุ๊บ

อะไรอย่าง นี้ อย่างปีนี้ พอจะมีลุ้นเลยไหมครับพี่โตพี่ ใบ ปีนี้
ปีนี้เหรอครับ ปีนี้ครึ่งปีแล้ว

ยังไม่ถึงไหนครับเพราะว่ามันครึ่งปีแล้วครับ แล้วก็โอ้ช่วงนี้ทำงานกันหนักมาก
เราเพิ่งเริ่มเป็นบริษัทใต้ของตัวเอง

ผมเห็น ผมเข้าใจเลยทำไมใครมีลูกสาวแล้วหลงแบบหลงมากๆอะไรเงี้ย

ผมก็เดินมาบอกว่าผมผมหลงแบบหลงเด็กมาก
ตอนนี้คือแบบเห็นเด็กแล้วอยากอุ้มอะอยากเล่นอะ
มันแบบมันมีความสุขอะไรที่แบบบอกไม่ถูก
ตอนนี้รอใครใจอ่อนครับ รอใครใจอ่อน

ไม่รับรองว่าถ้าเกิดมีผมจะรีบบอกเลยครับ แต่มันก็

ด้วยวัยด้วยแล้วก็แล้วก็เวลาที่มันผ่านไปมันก็ทำให้เราแบบเอ๊ะคิดไปคิดมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่
เพราะว่า ตอนนี้เราอายุกันประมาณ
ไม่บอก ห้ามบอกอายุ ห้ามไม่บอก ไป เท่าไหร่ จะบอก
กำลังจะ คำนวณ ไงว่าถ้าเกิดว่าปีไหนเราจะอายุเท่าไหร่ลูกจะอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย ไม่มีใครเขาบอกอายุกันนะฮะ

ก็สรุปทั้งมวลก็คืออยู่ในระหว่างการแบบว่าคิดเตรียมความพร้อมต่าง

หลาย ๆ มิติ แต่แต่ plan ฝากไข่นี่คือ plan เอาไว้เรียบร้อยแล้ว stand
ไว้รอแล้วใช่ไหมครับ ยังไง เริ่มหรือยัง หลายคนเริ่มหรือเปล่า

ทัน ไม่ไม่ โอ้โห ผมเป็น ทำไมดูเขิน
ผมถามว่า เดินหน้าไปถึงไหนแล้ว

แบบผมมีผมมีความสุขกับกับกับทุกวันนี้ของผมมากเลยนะ

นะในในมุมของที่เราโตขึ้นโตขึ้นเราทำงานเอง
เราเริ่มมีอะไรที่เป็นของตัวเองเริ่มอะไรของตัวเองได้แล้วก็
ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ได้มีครอบครัวตัวเองมีภรรยาค่ะ
ไปไหนได้ไปด้วยกันทั้งหมดอะไรเงี้ยนี่มันนาทีทองมากๆเลย
เป็นนาทีที่เป็นทุกนาทีที่ผมอยากเก็บเกี่ยวไว้เนี่ยเดี๋ยว
เสร็จคอนเสิร์ตเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราเราจะไปเที่ยวกันทั้งบ้านเลย

ก็เลยแบบมันเป็นนาทีทองที่แบบอยากจะแบบ อยากเก็บเกี่ยวไว้มากๆเลยครับช่วงเนี้ยอืม
พี่ไบร์ทแอบเห็นภาพของพี่โตที่สามารถเป็นคุณพ่อที่แบบ

ถ้าเกิดว่าเป็นลูกสาวใช่ไหมหน้าคงเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย

ผมเลย พูดไว้ก่อน
แล้วเหรอพี่พี่โต ใครมายุ่งนี่คือบอกเลยผมแบบผมผมผมเข้าใจเลย
ทำไมคุณพ่อที่มีลูกสาวแล้วต้องแบบจะจะเปลี่ยนไป
ผมผมเข้าใจเลยครับ นะครับคือไม่ต้องต้องไว้หนวดแล้ว
ไม่ต้องมีรอลูกสาวหรอกขนาดเรามี ขนาดตอนนี้มี

คุณที่ ครับผม ค่ะใช่ต้องขอบคุณที่แบบเชียร์
แบบ พี่ไว้ไปซื้อของที่ตลาดใช่ไหมขอบคุณ มากๆครับ
แม่ค้าก็จะถามท้องหรือยังมีน้องหรือยัง
ไปทานข้าวไปธนาคาร

บางทีเขาบอกเอ๊ะทำไมมีน้องแล้วยังตัวเล็กอยู่เลย

คนก็จะแบบคือคือทุกคนเชียร์อะไรอย่างนี้

ที่แบบเชียร์ว่าแบบเมื่อไหร่เราจะมี

ที่ที่เขียนเข้ามานะครับ ทุกช่องทางเลยขอบคุณ feedback ดีๆ ที่แบบให้กำลังใจและดีใจมาก
มากเพราะคอนเสิร์ตนี้เราเป็นเราเราไม่ได้เป็นศิลปินเดียวมันเป็นครั้งแรกที่เราเรานั่งเป็น concert director เองเราเซ็นค่ะ
เลยอ่าแล้วก็แล้วก็เริ่มคิดครั้งต่อๆไปแล้วครั้งต่อไปเราเจอเราจะเราเจอกันอีก
ครั้งต่อไปน่าจะเป็นรอบที่ผ่านมาเป็นรอบวัยรุ่น

กับพี่ปั่นพี่ปุ๊อัญชลีอาแตมชลัด

ใช่คือผมเพราะผมคิด ว่าผมผมอยากทำคอนเสิร์ตที่เราสามารถพาคุณพ่อคุณแม่ไปดูได้ ค่ะ
ที่เราสามารถแบบซื้อบัตรพาคุณพ่อคุณแม่ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันได้

ถ้าไม่ลงมากอดแฟนก่อนแล้วให้กอดใครครับ เขาเขาเขาเป็นกำลังใจเขา
เขาอยู่ด้วยกันในในทุกช่วง

วันนี้เราเราโตขึ้นมาเป็นเป็นเป็นเริ่มทำเองแล้วเป็นของเราเอง
ครับแล้วเขาก็จะอยู่ผมมีอะไรผมก็จะคุยกับเขาตลอดมี
เขารู้ว่าผมเครียดเขาเขาเขารู้ว่าผมแบบผมหนักแล้วค่ะ
แต่เขาก็จะอยู่ทุกอยู่ด้วยกันทุกก้าวครับ
ก็อย่างที่บอกว่าเหมือนเป็นทีมเวิร์ก

เป็นเพื่อนคู่คิดของผมตลอดในในทุกๆเรื่อง
มีช่อแสดงความยินดีจากแบงค์แดง
มีแบงค์เทาด้วยใช่ไหมค่ะมีแบงค์เทา
ตอนนี้ยังไม่เอาเอาเทามาแลกเลยค่ะเนี่ย
ผมให้ปากกาไปแล้วไงผมให้ คิว อาร์ ผมให้ปากกา
ผมให้รหัสเข้าแอปเลยคือจะ

จ้า จ้า จ้า ฮะ
คือเขาตั้งใจมากคอนเสิร์ตอะค่ะ
แล้วก็คือคือไบร์ทมั่นใจอยู่แล้วแหละ
ครอบครัวเรามั่นใจเพราะเขาเป็นคนเก่ง

แต่พอเข้าใจในความต้องลุ้นต้องอะไร
เพราะว่าพอเราโปรดิวซ์เองด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แบบเป็นศิลปินที่บอกไปยืนแสดงอย่างเดียวอย่างเงี้ย

ก็เลยเห็นเป็นภาพนั่นแหละลงมาแล้วก็
อันนี้ถ้าร้องไห้ร้องร้องไห้ได้ร้องไห้ แล้วเนี่ย ไม่ไม่ร้อง ไม่ร้

มีแต่คนมาถามผมว่าสิ่งเดียวเลยที่ผิดหวังคอนเสิร์ตนี้มากเลย
อย่างเดียวเลยครับ ผิดหวังอย่างเดียวเลยครับ

ดูในกรรมกรข่าวคุยนอกจอแล้วกันนะคะร้องทุกวันเลยค่ะร้องวันละหลายเพลงอะไรนะคะ ซ้อมอยู่กับพี่ยุทธ
ร้องจนเพราะแล้วเดี๋ยวนี้ครับร้องบ่อยกว่านักร้องอีกครับครับผม อะไรนะครับ โชว์หน้าเหรอครับโชว์หน้าอยากฟังน้องไบร์ทร้อง ต้องจีบไหมคะสักหนึ่งเพลงโชว์หน้า
เพลงเหรอครับโชว์หน้าเหรอเดี๋ยวเหรอได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวฝึกครับอะไรคนอยากรออยากฟัง

ลองทุกวัน ลองทุกวันคือแบบผม
ปุ๊บเจอเขาทุกคลิป ทุกคลิปเลยร้องทุกเราไล่ทุกเพลงด้วยที่สำคัญ บางเพลง

มีใจมาทั้งชีวิตอยู่แล้ว
ให้ไปหมดแล้วจะเอาอะไรอีก ครับ ขอบคุณครับโอเคขอบคุณน้องๆ